พาไปที่อำนาจเจริญครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมครับ

มันไม่ใช่ไฮเทคมันไม่ใช่ดูแบบ

เกิดขับมามืดนะพี่เบิร์ตนะล้อข้างหนึ่งร่วงตกข้างทางเลยนะ เฮ้ยทำไมอย่างเงี้ย ตกไอ้
ตรงที่เป็นดินเลยอะ ถนนเส้นนี้อยู่ในพื้นที่ตำบล ใช่
สร้างนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างนกทาอย่างท่านนายกชลิตเนี่ย
ชี้แจงว่าไอ้ถนนเส้นนี้มันเชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างบ้านหนองแฝกหมู่แปดไปบ้านโนนดู่หมู่ห้า
เป็นระยะทางในสองกิโลเมตร ปัญหามันเริ่มมาจากผู้รับเหมา
เทคอนกรีตจากฝั่งบ้านหนองแฝกเป็นระยะทาง ห้าร้อย เมตรก่อน เทเฉพาะเลนซ้ายก่อนนะ
แต่พอเทคอนกรีตไปยังจุดนั้น ช่างเทคอนกรีตล้ำไปในที่นาชาวบ้าน ค่ะ
พอชาวบ้านมาเจอปุ๊บก็เลยทักทวงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาล้ำนาฉันไม่ได้ทำไม่ได้นะ
อบตก็เลยไปตรวจสอบพบว่าถนนเนี่ยมันรุกล้ำที่นาชาวบ้านจริง
ก็เลยสั่งให้ผู้รับเหมาไปแก้ไขมาซะ ผู้รับเหมาก็รับปากโอเคครับเดี๋ยวผมแก้ให้
แต่ผู้รับเหมาก็ยังไม่แก้ไขกลับไปเทคอนกรีตเพิ่มมาจากอีกฝั่งแทน
ฝั่งแรกฝั่งบ้านหนองแฝกใช่ไหม รอบนี้มาจากฝั่งบ้านโนนดู่บ้าง ฮะ
มันก็เลยเทมาจนถึงจุดที่มีปัญหาคุณผู้ชมฮะเป็นภาพอย่างที่เห็นคือสร้างไม่ตรงกัน
เพราะของเดิมที่เทไปก่อนนั้นมันผิดของใหม่ที่สร้างสร้างขึ้นมาก็เลยไม่ตรงกันแบบนี้
ครับไม่บรรจบกัน อบตสร้างนกทาย้ำว่า ทราบเรื่องตั้งแต่ต้นนะ
และสั่งการให้ผู้รับเหมาไปแก้ไขแล้ว อบตเนี่ยไม่ได้ปล่อยปละละเลย
แต่แค่ไม่ได้ชี้แจงผ่านโซเชียลก็เลยมีคนหยิบเอาไปเป็นประเด็น
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้แล้วเสร็จในเร็วนี้ครับ
เดี๋ยวรอดูผลงานของผู้รับเหมาและอบตสร้างนกทาเดี๋ยวจะมาชี้แจงต่อไปครับ
แก้ไขเสร็จยังไงส่งมาดูด้วยนะผมอยากจะรู้ไอ้ตรงที่เกยกันเนี่ย
มันจะซ่าไปทางซ้ายหรือจะซ่าไปทางขวา
อันนี้งานหยาบ เออเอาเอา